เหตุการณ์ผู้ช่วยพยาบาลถูกรุมทำร้ายจากคนไข้แล้วก็เพื่อนของคนไข้นะคะ
คลิปนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลทางสมาคมแพทย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์นี้ค่ะล่าสุดอาการของผู้ช่วยพยาบาลดีขึ้นแล้วนะคะ
คดีอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันลอยกระทงนะคะ
เหตุการณ์ที่มีการทำร้ายร่างกายผู้ช่วยพยาบาล
ขณะปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ก็ได้นำมาเผยแพร่จนเกิดกระแสวิจารณ์ในสังคมออนไลน์ค่ะ
ให้กำลังใจผู้ช่วยพยาบาลรายนี้
แล้วก็ตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของผู้ประกอบอาชีพพยาบาล
ล่าสุดนะคะนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสะแก้ว
เปิดเผยผ่านรายการรถปลดทุกข์ออกอากาศเมื่อวานนี้ค่ะ
บอกว่าเรื่องทางคดีความปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน
ส่วนอาการบาดเจ็บของบุรุษพยาบาลดีขึ้น

หลายฝ่ายก็ให้กำลังใจในการทำงาน
เมื่อหายดีแล้วคาดว่าจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะคะ
ที่มาที่ไปคืนวันลอยกระทงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
เวลาประมาณสี่นาฬิกาเช้ามืดนะคะ
ผู้ป่วยที่ก่อเหตุเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ซึ่งระหว่างนั้นก็มีผู้ป่วยฉุกเฉินอีกรายหนึ่งเข้ามารักษา
เจ้าหน้าที่พยาบาลจึงจำเป็นต้องรีบไปช่วยเหลือ
ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าตัวเองรอนาน
จนเกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
ซึ่งนายอภิรักษ์ นายแพทย์อภิรักษ์นะคะได้ชี้แจงถึงระบบการให้บริการค่ะ
ว่าด้วยข้อจำกัดด้านจำนวนบุคลากร
ซึ่งก็เป็นปัญหาที่พบได้ในโรงพยาบาลรัฐอย่างในวันหยุด
อาจจะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้ไม่มาก
จึงจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ป่วยรอคิว
แล้วก็ทางโรงพยาบาลคำนึงถึงผู้ป่วยแล้วก็ความสูญเสีย
จึงให้ความสำคัญต่อแผนกฉุกเฉินเป็นหลักค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกับผู้ป่วย
อย่างเช่นกรณีนี้ที่เกิดขึ้นนะคะอาจช่วยประสานให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกัน

ยังไงก็ตามก็ยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์ผู้ป่วยทำร้ายแพทย์หรือพยาบาลมีแนวโน้มสูงขึ้น
ปัจจุบันมีการเผยแพร่ไปตามสื่อโซเชียลต่างด้วย

ซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าการจัดหาบุคลากรให้เพียงพอ
จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ดูแลผู้ป่วยได้ดีขึ้นในระยะยาวค่ะ
แต่เขาบอกว่าบุรุษพยาบาลคนนี้เนี่ยจริงมีความอดทนมากนะคะ
ตอนโดนทำร้ายร่างกายก็เจ็บมีบาดแผลคือสารพัดแหละ
จริงถ้าไปอ่านในเพจของ สมาคมพยาบาล
ก็จะเห็นอยู่ว่าแบบมีทั้งชกต่อยอะไรต่างๆแต่ทำงานต่อไปจนจบ กะ อืมนะคะ ค่ะ

คุณแม่ของบุรุษพยาบาลก็เป็นพยาบาลด้วย
ก็บอกว่าร่างกายยังพอทำงานต่อได้
แต่จิตใจตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราโดนแบบนี้

แต่อีกคนก็ต้องช่วยชีวิตเหมือนกัน
คือมันต้องเข้าอกเข้าใจกัน